เก้านาฬิกาสิบสองนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกันต่อ

ที่หายตัวไปจากบ้าน หก วัน หก คืน

โดยที่ยังไม่ได้ทราบนะครับว่าน้องดีเจนั้นหายไปไหน
นี่เป็นขั้นตอนของพนักงานสอบสวน

ว่าน้องดีเจหายไปได้อย่างไรและมีข้อสงสัยอะไรบ้าง
ตอนนี้ตำรวจเองพยายามรวบรวมหลักฐานต่างที่จะตัดประเด็นข้อสงสัยออกบ้าง
เพื่อให้รู้สาเหตุการหายตัวไปที่แท้จริงของน้องดีเจ
ส่วนอาการของน้องดีเจตอนนี้ยังคงเป็นแผลในกระเพาะอาหาร
แล้วก็แพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแต่น้องสามารถพูดคุยได้แล้วนะครับ
ประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สังคมติดตามกันมาต่อเนื่อง
ดังนั้นเดี๋ยวเราประมวลเรื่องราวความคืบหน้าในคดีของน้องดีเจ
ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างในรายงานพิเศษของเราครับ
ถ้าใครเอาไปก็ขอให้เอาลูก หลานผมนี่คืนนะครับ ผมจะยินดีทุกสิ่งทุกอย่างผมจะกราบเท้าเลยผมจะไม่เอาเรื่องอะไรขอให้เอากลับมาเถอะครับ สามกุมภาพันธ์เด็กชายเจษฎากรชัยโยหรือน้องดีเจวัยสามขวบเศษ
ขอตากับยายออกไปเล่นหน้าบ้านพักก่อนหายตัวจากบ้านไปอย่างลึกลับ
แม้ทุกคนในครอบครัวจะออกมาขอความช่วยเหลือในการติดตามตัว
ผ่านทางสื่อต่างแต่ก็ไม่มีเบาะแสใด
การค้นหาที่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง หก วัน ท่ามกลางความร้อนใจของครอบครัว
ที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของน้องดีเจกระทั่งเหลือเป้าหมายสุดท้าย
คือพื้นที่ป่าละเมาะบนภูเขาหลังบ้านพัก
เจ้าหน้าที่จึงระดมกำลังร่วมกันกว่าหนึ่งร้อยคน
พร้อมครอบครัวของน้องดีเจ ออกค้นหา
โดยใช้เวลาเดินเท้านานกว่า สอง ชั่วโมง
ก่อนที่นายสุจิตชัยโย ตาของน้องดีเจตะโกนลงมาจากบนยอดเขาสูง
ว่าพบตัวหลานชายแล้วอยู่ใกล้กับลำทานภายในสวนผลไม้
ที่อยู่ลึกจากยอดเขาลงไปอีกกว่า สองร้อย เมตร
สภาพของน้องดีเจที่นอนสลบอยู่ในโพรงย่า
สภาพอิดโรยแต่ยังมีกำลังใจเข้มแข็ง
เจ้าหน้าที่รีบช่วยเหลือนำตัวขึ้นมาอย่างทุลักทุเล
ท่ามกลางความดีใจของครอบครัว
น้องดีเจหายจากบ้านพักเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
เจ้าของสวนผลไม้ที่พบน้องดีเจคนแรก
ก่อนแจ้งให้ตาของน้องดีเจทราบระบุว่า
พบน้องดีเจครั้งแรกเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์
บริเวณจุดที่พักของเขาโดยเห็นเดินออกมาจากป่าเพียงลำพัง
ไล่ให้ออกไปด้านถนนลาดยางซึ่งเป็นทางเข้าสวน
ส่วนจุดที่เจ้าหน้าที่พบน้องดีเจนอนสลบอยู่

ห่างจากที่พักของเจ้าของสวนผลไม้ประมาณสองร้อยเมตร
เป็นร่องน้ำต้องเดินฝ่าป่ารกทึบ
มีกิ่งไม้ตลอดทางเข้าไป
ซึ่งจุดนี้สามารถเดินเข้าได้สองทาง
ทั้งจากถนนลาดยางทางเข้าที่พักชาวสวน
หรือเดินฝ่าป่ารกทึบจากบ้านของน้องดีเจ

แต่มีระยะทางไกลประมาณ สอง กิโลเมตรพอๆกัน
ก็ในประเด็นนี้เนี่ยผมผม

แต่ว่าก็ถ้าดูตามสภาพมันระยะทางมันไกลมาก
ก็ยังมีมีโอกาสไหมที่จะเดินไปก็มีโอกาส

ก็หมายถึงว่าต้องมีผู้นำพาไป
คิดว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งไปนะครับ
ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
เตรียมที่จะเข้าสอบปากคำน้องดีเจ

ซึ่งจะถือเป็นกุญแจสำคัญในคดีนี้
ที่จะไขข้อกังขาทั้งหมดของปมสาเหตุการหายตัวไป
ว่ามีใครที่เกี่ยวข้องและอยู่เบื้องหลังหรือไม่
หรือเป็นการเดินพลัดหลงเข้าไปเอง
แต่ตำรวจยอมรับว่าจากสภาพพื้นที่ที่พบตัวน้องดีเจ
เป็นเรื่องยากที่เด็กชายวัยสามขวบเศษ
จะเดินเข้าไปได้เพียงลำพัง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่แหละครับก็เป็นการประมวลคดีของน้องดีเจนะครับ

ก็ได้ไปที่สวนผลไม้ของนายไพโรธเทพบุตร
ซึ่งเป็นผู้ที่พบน้องดีเจเป็นคนแรกนะครับ
ก็เจ้าของสวนก็พาไปดูพื้นที่
แล้วก็อย่างที่ระบุไว้แหละครับว่าพื้นที่ตรงนี้
น้องดีเจวัยสามขวบกว่าไม่น่าจะเดินเข้าไปด้วยตัวเองได้

เปิดเผยว่าตอนนี้น้องยังเป็นแผลในกระเพาะอาหารอยู่
แต่ว่าญาติสามารถเข้าไปเยี่ยมได้อย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญน้องดีเจสามารถพูดได้
แต่ตอนนี้ต้องรอให้ทางจิตแพทย์เด็กแล้วก็แพทย์วิชาชีพ
เข้าไปพูดคุยกับน้องดีเจด้วยครับ